ชัดเจนแล้วใครผิดใครถูก คุณ
คุณผู้ชมยังบ่นมาเลยเนี่ยเบื่อแล้วนะฮะ

แต่ก็ต้องเสนอนะถึงความคืบหน้านะครับ
เพราะเมื่อวานเขามีการประชุมกันนะ
พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีบรองพบกองปราบ
พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปป
พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่ม

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนของกองปราบของปอท.
ปราบปรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีของปป
เขาประชุมเพื่อวางแนวทางในการสืบสวนสอบสวนต่อนะ

เมื่อวานมีความคืบหน้าออกมาแบบนี้หลังการประชุมสองชั่วโมง
พลตำรวจตรีชาญเปิดเผยว่าเป็นการประชุม
เพื่อกำชับให้ฝ่ายสืบสวนและสอบสวน
ตรวจคำให้การของพยานในคดีนี้

ผมยังคงยืนยันว่าตอนนี้จะดำเนินคดีกับ
พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ที่มาช่วยราชการที่สปกตร.
ข้อหาผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด

โดยจะลงโทษคนนี้ดำเนินคดีคนนี้ก่อน

จะนำหลักฐานเข้าร้องทุกข์ต่อบกปป
ส่วนคนอื่นที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยาน
จะพิจารณาอีกครั้งว่าจะต้องเอาผิดด้วยหรือไม่
ครับ ตำรวจสี่นายแต่ก่อนที่มีชื่อ
ว่าเกี่ยวพันกับการสอบสวนคดีนี้

แล้วก็ถูกจับตามองที่มีทั้งถูกโยกไปแล้ว

จับตามองว่าจะถูกดำเนินคดีในข้อหาอะไรและไปเกี่ยวข้องยังไงเนี่ย

ทั้งสี่นายของสพเมืองกาญจนบุรี

อาจจะกันไว้เป็นพยานซะก่อน

ส่วนการเอาผิดดำเนินคดีกับอดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรี

ตอนนี้เรียกว่าซองพลาสติก
ซองพลาสติก พ่นพิษแล้ว

ซองพลาสติกที่เคย
มีลอตเตอรี่มีลอตเตอรี่๓๐ล้านบรรจุอยู่

ทั้งที่เก็บอยู่ใต้โต๊ะตำรวจที่ใช้เป็นหลักฐานในการสืบสวน

แหละฮะพลตำรวจตรีชาญบอกว่า
ซองพลาสติกพ่นพิษแล้วมันจะเป็นหลักฐานสำคัญ
ฟังเสียงของรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ในส่วนของการดำเนินคดีกับเจ้าที่นั้น
ท่านผู้การปปก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม
ตอนนี้เราคงดำเนินคดีกับ ผู้คับการ

หนึ่งห้าเจ็ดครับ แล้วคนอื่นที่ร่วมกันเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยาน ก็

จะมีการขยายผลมาที่ภาคเจ็ดยังไงบ้าง
อันนี้ก็คงเป็นหน้าที่ ของปปช.

ของเรามีหน้าที่คือทำสำนวนเบื้องต้นให้ส่งไปภายในสามสิบวัน
นั่นนะครับทางพลตำรวจตรีชาญบอกว่า
กำชับให้ฝ่ายสืบสวนสอบสวนตรวจคำให้การของพยานในคดี
โดยให้พิจารณาว่าจะสอบปากคำเพิ่มเติม
ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อีก สามถึงสี่ ปาก
และมีรายงานว่า
อีก สองถึงสาม วันชุดขี้คลายคดีเตรียมจะออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่ม
คาดว่าน่าจะเป็นพยานสองรายของครูปรีชา
ที่เคยให้การกับพนักงานสอบสวน
กลับว่าเป็นผู้ที่เคยมาขอแบ่งซื้อหวย
งวดที่ถูกรางวัลกับครูปีชา

ส่วนอีกรายน่าจะเป็นพยานที่เคยให้การว่า
หวยชุดที่ถูกรางวัลในกระเป๋าเสื้อของครูปรีชา

เออต้องติดตามต้องรู้ว่าใครก็รู้

ใครที่ดูข่าวนี้มาตลอด

พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาหลักฐานทั้งหมดอีกครั้ง
ก่อนจะขออนุมัติออกหมายจับต่อไป
ต้องดูนะคดีนี้ยังมีความคืบหน้านะครับ

ครูปรีชาเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ได้รับการประกันตัว
บอกว่าก็คือมาทำงานที่โรงเรียนตามปกติ
แต่ไม่ได้สอนหรือคุมสอบ
เป็นการทำรายงานชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็คือผู้บังคับบัญชาได้รับทราบ
ส่วนการที่ตัวเองถูกออกหมายจับคาด

ประเด็นที่ยังไม่ได้ให้การ

ยืนยันว่าข่าวการรับสารภาพไม่เป็นความจริง
หลังจากนี้จะไม่ให้สัมภาษณ์ใดอีก

ขออยู่เงียบก็คือผู้สื่อข่าวไปดักตั้งแต่ที่หน้าบ้าน

ขออยู่เงียบคนเดียวพี่ทิศเป้ร้องเพลงได้ไหม
อยากอยู่เงียบคนเดียว

และเท่านั้นไม่พอตามไปที่โรงเรียนอีกนะผู้สื่อข่าวตามไปอีก
ก็ไม่ให้สัมภาษณ์อีกเหมือนเดิมบอกว่าทุกอย่างตอนนี้อยู่ในชั้นศาล
ขอพูดน้อยดีกว่า
และยืนยันว่าข่าวการรับสารภาพไม่เป็นความจริง
ผมไม่เคยยอมรับสาภาพ

เกรงว่าจะได้รับผลกระทบ
อยากอยู่เงียบคนเดียว
นี่คือคำย้ำท้ายของครูปรีชาไคร่ครวนนะฮะ